แล้วยิ่งพบข้อพิรุธ

เราเชื่อว่าไม่มีการตั้งกรรมการสัญหา

เชื่อว่ากรรมการสรรหา หลายคนสรรหาตัวเองมาเป็นสว
ซึ่งมันเข้าข่ายขัดกันผลประโยชน์
แล้วก็ขาด จริยธรรมชัดเจน
แล้วเราก็สมมติฐานของเราเชื่อว่า
มีสวหลายคนที่ไม่ได้ผ่านขั้นขั้นตอนการเสนอชื่อมาตามขั้นตอน

แล้วเราก็เชื่อว่าเงิน หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทเนี่ย

เราเรียกร้องมานานว่าให้เปิดเผยชื่อกรรมการสรรหา

คสชและคนในรัฐบาลปฏิเสธ
ไม่เปิดเผยโดยให้เหตุผลแบบ

เรื่องนี้กฎหมายไม่ได้บังคับให้เปิดเผย
แต่เราก็ขอบอกว่าเรื่องนี้แม้กฎหมายไม่ได้บังคับให้เปิดเผยแต่ว่ากฎหมายก็ไม่ได้ห้าม